ดูเรื่องราวดีกันบ้างนะครับของศึกฟุตบอลช้างเอเวอร์ตันจู
ครับเวลานี้ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ
ระดับประเทศแล้วโดยเตรียมระเบิดศึกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับ บริษัทไทย

โอกาสและพัฒนาฟุตบอลระดับเยาวชนอย่างต่อเนื่องกับแคม
เป็นการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสาม ปีที่ยิ่งใหญ่ในประเทศ
ไทยกับรายการช้างเอเวอ
ตันจูเนียครับสองพันสิบเจ็ดซึ่งปีนี้จัดติดต่อกัน
สนามทั่วประเทศเพื่อหาตัวแทนแต่ละภาคชิงชัยในรอบชิงแชมป์ประเทศ
ทีมแชมป์จะได้ตัวเครื่องบินไปฝึกทักษะลูกหนังที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์
นอกจากนี้ยังได้ชมฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษแบบติดขอบสนามและลงแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับอะคาเดมี่ชั้นนำในเกาะอังกฤษ
ซึ่งทั้งแปดทีมนั้นจะเข้าไปเจอกับแปดทีมวางคือ
ซึ่งแฟนบอลสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างพร้อมชมการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ
ส่วนผู้ที่สนใจก็สามารถชมและร่วมเชียร์การแข่งขันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ